สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเที่ยงนี้เจอกับเชอรี่เช่นเคยนะคะวันนี้มีข่าวบันเทิงหลายต่อหลายข่าวเลยทีเดียวนะคะอยากจะมาเล่าให้ฟังต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้โอ้โหมิจฉาชีพมาในหลากหลายรูปแบบนะคะ
ฉกชิงวิ่งราวเนี่ยเยอะแยะเลยทีเดียว ล่าสุดอย่างสาวมิวนิษฐานางเอกหน้าสวยของเราก็เพิ่งโดนไปถือว่าฟาดเคราะห์ไม่ได้ฟาดธรรมดานะคุณผู้ชมฟาดเป็นแสนเลยทีเดียวค่ะ
เนี่ยมันมืดอ๋อเขาจอดรถอยู่ตรงนั้นคุณผู้ชมหลังจากเกิดเรื่องนะคะนางเอกสาวก็เข้าไปแจ้งความแต่จนถึงตอนนี้แล้วตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงตอนนี้เงียบหายกริบเลยทีเดียวนะคะยังไม่มีความคืบหน้าอะไรเลยมิวเองก็ยอมรับบอกว่าเป็นความสะเพร่าของตัวเธอเองแหละไม่ได้ระมัดระวังก็เลยถือว่าฟาดเคราะห์แล้วกันในช่วง

ฟาดเคราะห์กันก็ปีชงด้วยแหละ ใช่ก็
ฟาดแพงไปนิดนึง